บางที่เขาก็มีการจัดกิจกรรม
แต่ยังคงใช้ลักษณะของการเว้นระยะห่างนะคะ
และกิจกรรมเด็ดของเด็กที่ชอบเล่นก็คือเก้าอี้ดนตรี
ไปดูศึกชิงเก้าอี้ของสองหนุ่มคนนี้หน่อยค่ะ
ยังยัง ยังครับยังยังลอง
ลองลองลองลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

โอ้โหแล้วก็แหมลีลากันอยู่นะนี่

อีกคนเนี่ยเสื้อดำเนี่ยลีลาดีนะ
แต่แต่แต่แต่แต่เดี๋ยวดูจังหวะนี้
แหมเสื้อฟ้าเขามีเทคนิคคุณ

เท่าที่จำได้ดิฉันเป็นคนโหดเพื่อนไม่กล้าแกล้ง

ทำเพื่อนก้นจ้ำเบ้าไป
แล้วก็ได้ตำแหน่งเจ้าของเก้าอี้ไป

แล้วแต่จะตัดสินเอาเองละกันเนี่ยนะคะ
แต่เป็นคลิปที่น่ารักดีนะคะกิจกรรมวันเด็กค่ะ
ครับแหมขอบคุณด้วยนะฮะ